ธรรมดาจะพาไปกินส้มตำเกร็ดหิมะค่ะคุณ
ตำเกล็ดหิมะมันมีที่ไหนแล้วมะละกอเป็นน้ำแข็งเหรอคุณ

พิสูจน์เลยว่าส้มตำเกร็ดหิมะมันจะแซ่บมันจะอร่อยมันจะนัวแค่ไหนอยู่ที่อุดม
วิทนี่เองไปกันเลยค่ะ แซบแซบแซบแซบแซบวันนี้จะพาไปตลอนแซบกินเมนูแห่งชาติอย่างส้มตำย่านอุดมสุขบางนา
แต่เป็นส้มตำที่ไม่ธรรมดาเพราะเราจะพาไปกินส้มตำเย็นเกร็ดหิมะกันจ้า
มากันที่นี่แหละค่ะ ร้านตำเย็น ร้านส้มตำที่มีเมนู Amazing ซ่อนตัวอยู่ในบรรยากาศผ่อนคลาย
ให้ได้กินอาหารเพลินแต่ที่เพลินและแซ่บเสด็จที่สุดก็คงจะเป็นเมนูสุดแปลกหนึ่งเดียวในโลก
วิธีการปรุงรสก็พิธีพิถันตั้งแต่ขั้นตอนการทำ
ในการเลือกปูที่สดสะอาดเนื้อหวานและปรุงรสอย่างกลมกล่อม
พอปรุงรสแล้วก็ตำตำตำกันเสร็จแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนความแซ่บที่พิเศษ
กับน้ำส้มตำที่ผ่านการปรุงรสแล้วนำไปแช่แข็งจนเป็นเกล็ดหิมะแบบนี้
นำมาป่นป่นปั่นปั่นขูดขูดแล้วก็ราดลงบนจานส้มตำแซ่บๆจานนี้นี่แหละค่ะ
จากนั้นก็จะยกไปใส่ถาดดรายไอซ์เพื่อเพิ่มความเย็นให้ฟูฟ่องจนพร้อมเสิร์ฟแบบนี้ค่ะ
เพียงเท่านี้ก็จะได้แซ่บแบบเย็นๆแซ่บแบบคูลๆกับเมนูหนึ่งเดียวในโลกเมนูนี้ค่ะ
ร้านเราชื่อตำเย็นนะครับตั้งอยู่โครงการวันอุดมสุขนะครับ
ฉะนั้นเราก็ต้องขายส้มตำที่มีความเย็นใช่ไหมฮะ
เวลาเราเสิร์ฟเนี่ยปกติส้มตำก็จะตำปกติ

แต่ของเราพิเศษตรงที่ว่าเราจะมีตัวน้ำน้ำส้มตำ
ที่เป็นน้ำส้มตำแช่แข็งเหมือนสเลอร์ปี้ฮะ
ที่ปรุงรสพิเศษนะครับสูตรทางร้านครับ
นอกจากนี้ที่นี่ก็ยังมีเมนูแซ่บอื่นให้คุณผู้ชมได้มาริมรสอย่าง
กุ้งยกทัพปูปลาร้าที่จัดกุ้งสดๆตำส้มตำรสแซ่บมาราดบนกุ้ง
ผ่านกรรมวิธีพิเศษให้เนื้อหวานกรอบ
และได้รสชาติในสไตล์อีสานแซ่บแบบนี้นี่แหละค่ะ
อีกหนึ่งอย่างที่ต้องลิ้มลองก็คือ

ยำคอหมูย่าง ที่ขนทัพมาเติมความแซ่บกันให้ถึงขีดสุดไปเลยค่ะ
ก็อย่าลืมมาชิม เมนูที่ร้านนะครับ
จากเราจะมีอาหารก็คือเมนูพิเศษก็คือ
เมนูตำอลาสก้าหรือตำเย็นนะครับ
เรายังมีเมนูอื่นๆที่เป็นอาหารอีสานฟิวชั่น
แล้วก็มีอาหารภาคกลางและภาคใต้ด้วยครับ ใครอยากมาแซบนัวแซบเย็นอร่อยรัวๆแบบนี้แล้วก็มากันได้เลยที่ร้านตำเย็น โครงการวันอุดมสุข อุดมสุขซอยหนึ่งสุขุมวิทหนึ่งร้อยสามย่านบางนาแห่งนี้ได้เลยค่ะ ร้านเปิดตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดโมงถึง